ครอบครัวกมลวิสิทธิ์ได้เดินทางเข้าเยี่ยมนายชูวิทย์ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนะคะ
โดยนายชูวิทย์ก็บอกว่ารู้สึกเป็นห่วงลูกรวมทั้งเป็นห่วงธุรกิจ
แต่ก็มั่นใจว่าน่าจะสามารถปรับตัวให้เข้ากับเพื่อนๆในเรือนจำได้ค่ะ
นายเติมตระกูลกมลวิสิตบุตรชายนายชูวิทย์กมลวิสิทธิ์พร้อมสมาชิกครอบครัว
เดินทางเข้าติดต่อเจ้าหน้าที่ราชธรรมเพื่อขอเข้าเยี่ยมนายชูวิทย์
ที่ถูกควบคุมตัวภายในเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร

ทั้งหมดใช้เวลาในการเข้าเยี่ยมประมาณ สามสิบ นาที
ก่อนจะเดินทางกลับด้วยสีหน้าเรียบเฉย
นายเติมตระกูลเปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ว่านายชูวิทย์ยังคงมีสภาพจิตใจที่ดี
สามารถพูดคุยหยอกล้อกับคนที่เข้าไปเยี่ยมได้
โดยระหว่างนี้อยู่ในช่วงปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมภายใน

โดยนายชูวิทย์ได้แสดงความเป็นห่วงลูกทั้งห้าคนและสุนัขอีกสามตัว
รวมไปถึงกิจการของครอบครัว
พี่น้องผมอยู่ข้างนอกชีวิตผมอยู่คนเดียวก็ต้องดูแลที่บ้าน
ส่วนการใช้ชีวิตในคืนแรกในเรือนจำ
นายเติมตระกูลบอกว่านายชูวิทย์นั้นนอนไม่ค่อยหลับ

แต่ก็ไม่เหงาเพราะมีเพื่อนอยู่ในเรือนจำหลายคนนะคะ
ขณะที่สภาพร่างกายที่สังเกตเห็นคือนายชูวิทย์ถูกตัดผมสั้น
ส่วนทางด้านนายอายุสินทพันธ์สินทบพันธ์
ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวผ่านทางโทรศัพท์ว่า
ที่ครอบครัวจะนำใบรับรองแพทย์มามอบให้เรือนจำก็จะเป็นการดี
เพราะทางเรือนจำจะได้นำเข้าสู่แฟมประวัติของผู้ต้องขัง
แต่หากทางญาติประสงค์จะนำยารักษาโรคหรือยาประจำตัวของผู้ต้องขังมาฝากไว้

โดยเจ้าหน้าที่จะตรวจสอบก่อนนำเข้าไปให้กับผู้ต้องขัง
เบื้องต้นนายชูวิทย์ถูกควบคุมตัวอยู่ภายในแดนแรกรับ
และยังต้องรออีกสองสัปดาห์ก่อนจะย้ายไปยังแดนอื่นค่ะ